เราจะพาไปดูสัตว์ชนิดหนึ่ง
ที่ไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรกันแน่

อยากจะให้คุณผู้ชมช่วยดูแล้วเกิดสรุปแล้ว
ว่ามันเป็นสุนัขกันจริงหรือเปล่าครับเนี่ย

คืออะไรอะ
คือมีมีกรงก็เอามันไม่อยู่เหรอ?
แต่อันนี้ น่าจะเป็นบันไดหมา

มีความสามารถเจ้าหมาฝูงนี้

มันยังไง

กรงจะแน่นหนาแค่ไหนก็เอาพวกนี้ไม่อยู่เหรอ

ปีนขึ้นไปแล้วมองซ้ายมองขวาก่อนนะ มีคนเห็นเปล่า เออไม่มีพอหันไปบอกเพื่อนเฮ้ยไม่มีไอตัวขาวทำไงกระโดดขึ้นแล้วไปก่อนเลย เออ เออ เออ ทางสะดวกแล้วเพื่อน แอบหนีเที่ยวกันแบบนี้เอาบอกเลยนะคุณเจ้าของถ้าอยาก
จะเอาให้อยู่ขังลืมไปเลยนู่นเลยฮะ ส่งเข้าห้องขังไปเลยฮะ ขังอยู่ในบ้านไปเลยฮะนะออกมา ยังไงคะแบบไหนคะ ขังอยู่ในบ้านเลยออกไม่ได้

แบบนี้แล้วปีนป่ายได้เนี่ยโห สงสารตัวเล็กนะดูดิ และตัวขาวคือไวกว่าให้เพื่อนไปดูต้นทางเหมือนแบบไปดูต้นทางนี่มี
คนอยู่เปล่าปีนขึ้นไปไม่มีลูกพี่ไม่มีไอ้ขาวกระโดดข้ามป๊าบ ทำงานเป็นข
วนการอย่างนี้น่าจับไปแสดงโชว์นะน่าจะเกิดประโยชน์กว่า แสนรู้จริงนะคุณผู้ชม